นอกจากจะตั้งใจฟังแล้วนะคะจ้องหน้าจอห้ามกระพริบค่ะ
เพราะว่าเราอาจจะโชคดีดวงปังเหมือนกับพี่ฮายอาภพรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพี่ฮายไปงานทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดเวรุวัน
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะและระหว่างที่เดินทางอยู่นั้นค่ะ
รถตู้ที่พี่ฮายนั่งไปด้วยก็ไปเจอกับเต่าตัวใหญ่เลยค่ะ

ซึ่งเต่าตัวนี้อยู่กลางถนนนะคะก็เลยจอดรถช่วยเอาไว้ได้ค่ะ
เพราะกลัวว่าจะโดนรถคันอื่นทับเอาด้วยค่ะ

อ่านี่ขับรถมากลัวเต่าไอ้กลัวรถเหยียบเต่า
เห็นเต่ากลางทางรู้ได้ไงว่าตัวเมียยายเล้ง

ต้องนะเนี่ยเธอจะพูดทองมันจะเป็นร่อง

เกือบเหยียบเลยเมื่อกี้เสียวเลยดีนะเห็นซะก่อน

คุณผู้ชมค่ะมันมีความเชื่อแบบนี้นะคะ
บอกว่าใครที่เจอเต่าจะได้โชคได้ลาบค่ะ
ซึ่งทันทีที่พี่ฮายได้โพสต์คลิปนี้ลงไอจีนะคะ

สงสัยจะมีโชคลาภเจอเต่ากลางทาง

แฟนคลับในโลกโซเชียลรออะไรล่ะคะ

เผื่อตาดีอาจจะโชคดีโชคปังเหมือนพี่ฮายค่ะ
พากันซูมกระดองเต่ากันนะคะว่าเห็นเลขอะไรกันบ้าง

เชื่อไหมเนี่ยมีคนเห็นเป็นตัวเลขจริงด้วยนะ

นี่นะคะตามที่มาคอมเมนต์เลยนะคะในไอจีของพี่ฮาย
จริงนะตัวเลขไม่เห็นตรงกระดองเต่าแต่อยากเห็นทะเบียนรถมากกว่า

ขณะที่มีจำนวนไม่น้อยนะคะอย่างที่ใบตองบอกนะคะ
เข้ามาขอเลขทะเบียนรถตู้ที่พี่ฮายนั่งไปค่ะ
ปรากฏว่าพี่ฮายเฉลยแล้วจ้ากับบันเทิงไทยรัฐนะคะ

เลขทะเบียนรถตู้คันที่พี่ฮายนั่งไปทำบุญทอดกระถิ่นครั้งนี้ก็คือ

เท่านี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าอย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

พี่ฮายบอกมาเราก็บอกคุณผู้ชมไปแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเรื่องของความเชื่อเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ใช่ทุกคนนะ

เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดดีพูดดีทำดีด้วย